สนับสนุนโดย Hilux Revo
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการกิโลทอง
ได้เท่าไหร่เอากลับบ้านเท่านั้นในรอบการแข่งขันรอบที่สอง
ในรอบนี้นักตักทั้งสามคนจะได้อุปกรณ์ในการตักที่เหมือนกัน
นั่นก็คือพลั่วแต่จะมีอุปสรรคต่างซ่อนไว้หลังแผ่นป้าย

ในรอบแรกจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกแผ่นป้าย
เพื่อเป็นผู้กำหนดอุปสรรคในรอบนี้
สามสาวสวยๆเลยที่อยู่กับเราคุณผู้ชมครับ
ท่านแรกน้องเบน
สวยรุ่นใหญ่คนต่อไปน้องแทน
สวยใสตาหวานคนสุดท้ายของเราน้องนัตตี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นรอบการแข่งรอบที่สองของเราแล้วนะครับ
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับสิ่งของปริศนาในรอบนี้กันก่อนครับ

จอย เราออกมาแบบ ใช่บอยจอยค่ะ

ช่วยเก็บเศษผ้าให้ฉันหน่อยได้ไหม
เพราะฉันทำมันตก ตกลง
ของหัว ใจ

ไหนไหนไหนก็รอไม่ไหวนะ

ลืมเนื้อได้ด้วยเหรอคะ จอย อะ ลืมเนื้อได้ยังไง ใช่

สิ่งของปริศนาในรอบนี้เศษผ้า สิ่งของ
เศษผ้าซึ่งเศษผ้าที่นำมาให้ตักนั้นมีขนาดเล็กและยาว

เพราะฉะนั้นต้องคำนวณปริมาณในการตักแต่ละรอบ
ให้ดีๆแล้วกันนะครับ

ผ้าถุงค่ะแต่ว่าด้านชายของผ้าถุงนี้ผูกที่ถุงน้ำหนักเอาไว้

อะลากล้ออันเนี้ยในรอบที่แล้วเนี่ยขนาดไม่ได้ทำอะไรยังเหนื่อยกัน

แต่ละคนผมรู้แล้วไม่มีปัญหาครับตัวนี้
กระโปรงสอบอันนี้ค่ะที่ผูกขานั่นเองค่ะ
ถ้าได้ชิ้นนี้ไปค่ะ เราจะต้องเลือกผู้ชมในห้องส่งมาหนึ่งคน
ครับ เอามาผูกขาเดินสามขาให้มันดูลำบาก อันนี้ค่ะเป็นที่ดามคอ
มีไหมครับคอแต่ละ คนมี มีมีมีมีบางท่านก็มีน้อยบางท่านก็มีเยอะ
ตะกร้าถ่วงน้ำหนักค่ะแล้วเราจะต้องแขวนตะกร้าไปแล้วก็แต่ละรอบแต่ละรอบ ครับ
ก็ต้องเอาน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทำให้มันหนัก
อันนี้ค่ะเป็นอุ้ยน่าจะชอบ
โอ้โหนี่น่ากลัวที่สุดเลย อุปกรณ์แต่งหญิง

กอบไปด้วยกระโปรงเสื้อลายดอกสวยงาม
และสุดท้ายค่ะ ราวแสงเลเซอร์ห้ามโดนลอดไปให้ได้ในระหว่างทางไปกับในการตักกิโล
น้องเล็กดีกว่า อยากทำอะไรมากที่สุดอะอยากโดนอะไรมากที่สุด

ใส่กระโปรง อยากใส่กระโปรงสักครั้ง ใช่ไหม อยากใส่กระโปรงชุดไหน
ชุดไหนเอาชุดไหนลูก เอากระโปรงสีดำดีกว่า
กระโปรงสอบใส่ชุดนักศึกษาแต่งหญิง
คุณเนตตี้จากที่เห็นนี้ไม่อยากได้ชิ้นไหนที่สุดอย่าอย่ามายุ่งกับฉันเลย

ไหวจ้ะไม่ต้องห่วง

แล้วชิ้นไหนที่รู้สึกว่าถ้าได้มาก็โอเคนะ

อุปสรรคในวันนี้นี่มีทั้งโหดแล้วก็ฟรุ้งฟริ้งกิงกล่องแก้วละครับแหม
ยังไงแล้วผมก็ขอให้เปิดเจออุปสรรคที่ไม่โหดนัก

อุปสรรคที่นับตักต้องเจอในวันนี้นั่นก็คือ

หมายเลขหนึ่งคือถ่วงด้วยล้อรถ
หมายเลขสองคือกระโปรงสอบ

หมายเลขสี่เดินสามขา
หมายเลขห้าตระก้าถ่วงน้ำหนัก
หมายเลขหกอุปกรณ์แต่งตัว
หมายเลขเจ็ดคือชุดอาบน้ำทวงน้ำหนัก
และสุดท้ายหมายเลขแปดลอดเลเซอร์นั่นเองครับ
ที่ด้ามคอก็ถูกสวมเข้าสู่ผู้แข่งขันของเราทั้ง สาม ท่านแล้วนะครับ
มีการลองเทสดูถนัดไหมเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าน่าจะไม่ได้แบบว่าไม่อำนวยความสะดวกเท่าไหร่

สำหรับใครที่แบบว่าเต้นปอมปอมเชียร์ทั้งหลาย
ก็จะกลัวเรื่องการตกลงมาคอเคล็ดเจ็บคออะไรเงี้ยนะครับผมถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปกันแล้วกันขอทั้งสามท่านโชคดี ตักได้เท่าไหร่ เอากลับบ้านไปเล
ในเทคนิคที่แตกต่างกัน ใช่ คือถ้าพูดถึงเรื่องของความรวดเร็วนะต้องบอกเลยว่าน้องเล็กเร็วสุด จริง ๆ ถูกต้องครับ น้อง เร็วน้องเล็กนี่วิ่งทำรอบได้เยอะ มาก
คุณนัตตี้ลองลงมาคุณแทนช้าที่สุด
แต่ แต่ถ้าพูดของปริมาณที่ตักแต่ละพลั่วเนี่ยเยอะ
เห็นเห็น คุณแนตตี้ก็จะประมาณกลาง ๆ น้องเล็กจะได้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นมันมาแน่น ๆ ทุกพลั่ว น้องเล็ก เอาล่ะ

ในการวิ่งรอบ คุณผู้ชมครับและนี่คือกิโลทองของพวกเขา ทั้งสามท่านครับ โอ้ ผ่านไป หน่อยสุดสิบ สองกิโลหนึ่งขีดสิบกิโลห้าขีดและห้ากิโลหกขีดนั่นเองค่ะ ทำให้
เห็นเลยชัดเจนเลยนะว่าเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งเนี่ยสำคัญ กว่า คุณผู้ชมครับ ผู้เข้าแข่งขันที่ได้กิโลได้ผล
ใครจะอยู่ใครจะไป

ผ่านเข้ารอบทันที

และรุ่นใหญ่เฮฟวีเวทอย่างคุณเนตตี้
ซึ่งน้ำหนักที่ตักก็ทิ้งห่างไม่น้อยเลยล่ะครับ
แบบนี้กระดูกคนละเบอร์ของจริง
แต่ถ้าว่าของใครเนี่ยจะเข้ารอบ
ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ

ทำกิโลทองไปได้ สิบกิโลห้าขีด

ปอมปอมเชียร์รุ่นเล็กที่ต้องพ่ายความเก่า
ให้กับปอมปอมเชียร์รุ่นใหญ่อย่างคุณเนตตี้
ช่วงหน้าเรายังเหลือนักตักอีกสองคน
ที่จะมาฟาดฟันกันเพื่อเข้าสู่รอบแจ็คพอร์ต
ใครจะคว้าเงินแสนช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ